เรื่องทางการเมือง หลังจากนี้จะยังไงต่อจะอยู่หรือว่าจะไปพลังประชารัฐจะยังไง เพราะว่ามีท่าทีออกมาไงคะ
คุณผู้ชมเรื่องนี้ให้อาจารย์สุภาพวิเคราะห์ดีกว่านะคะ
ติดตามพร้อมกันในขีดเส้นใต้เมืองไทยกับอาจารย์สุภาพ

สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ

การเมืองช่วงใกล้หมดเทอมของสภา
การเมืองช่วงใกล้ๆหมดเทอมของรัฐบาล

มีเรื่องที่คนอยากลุ้นเยอะเลยครับ
จะเป็นองค์ประกอบของรัฐบาลชุดเดิมนี้อยู่ไหม
หรืออีกฝากหนึ่งจะได้เข้ามาเป็นรัฐบาล
อันที่สองที่เป็นคำถามตามมาก็คือว่า
การเลือกตั้งใครจะมาเป็นนายกรัฐมนตรี
เมื่อถามว่าใครจะมาเป็นนายกรัฐมนตรี
คำถามที่ตามมาติดติดว่าแล้วพลเอกประยุทธ์
ยังจะได้กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรี

ไม่มีใครรู้ชัดหรอกครับเกมการเมืองที่จะเกิดขึ้นเนี่ย

คำตอบจากการวิเคราะห์เนี่ยเราพอจะ
มองเห็นได้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
ตอนนี้ตัวแปรมันเกิดขึ้นมาเยอะ
การเมืองเกิดตัวแปร ข้อมูลเปลี่ยนแปลง
เส้นทางของนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์เนี่ย

บางช่วงเนี่ยดูเหมือนว่า
ยังไงยังไงก็กลับมาเป็นนายก

มันเกิดสภาวะไม่แน่

แล้วมาบางช่วงมันเกิดสภาวะว่า

เราลองย้อนไปดูสิครับว่าช่วงเวลาที่มันเกิด
การเปลี่ยนแปลงนี่มันเปลี่ยนแปลงยังไง

ผลเอกประยุทธ์ มีภาพแพรวด้วยครับ
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง

คนก็คิดว่าพลเอกประยุทธ์จะใช้โอกาสตรงนั้น
ทำให้คนไทยเห็นว่าท่านยังเหมาะสม
ที่จะกลับมาเป็นนายกอยู่
ก็มีข่าวลือข่าวอะไรต่ออะไรที่ออกมา
เสริมราศีเสริมบุคลิก
เสริมดวงของพลเอกประยุทธ์เยอะแยะ

เกิดขึ้นของพรรครวมไทยสร้างชาติ

พักรองรับไว้เพื่อจะส่งชื่อพลเอกประยุทธ์
เป็นนายกรัฐมนตรีเป็นแคนดิเดต
ช่วงจังหวะหลังจบเอเป็ก

พักนี้จะมีสอสอเก่า

บวกกับสสที่จะเข้ามาคนที่จะเข้ามาสมัครใหม่
ก็จะกลายมาเป็นพักใหญ่

ข่าวก็เดี๋ยวเดียวเท่านั้นแหละครับ

พรรคภูมิใจไทยทุ่มระเบิดลงกลางวง

พรรคภูมิใจไทยลาออกจากพรรคเก่าไปพรรคใหม่
พรรคพลังประชารัฐ เขาตั้งตัวได้
เขาก็เรียกมาเป่ากระหม่อมทีละคนทีละคน
เสกถาเสกคาถาเป่ากระหม่อมณจังงัง
มีเอาของหนักใส่ตัว
ปรากฏว่า ยังยืนหยัดอยู่กับพรรคพลังประชารัฐเนี่ยเยอะนะครับ
ไอ้ที่บอกว่าจะออกไปหมดโบเบโบเบ
เหลือสามสิบสี่สิบคนเนี่ยไม่ใช่นะครับ
ที่สำคัญคือ ที่จะออกไปอยู่พรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ย
รทสชเนี่ย ก็ไม่ไม่ได้ไปตามนัดครับ
ไม่ได้เป็นมากอย่างที่ว่า สุดท้ายขึ้นมาพรรครวมไทยสร้างชาติเวลานี้
ถ้าจะถามว่ามีคนไหลเข้าไปแล้วเท่าไหร่
น้อยมาก แล้วที่ไหลเข้าไปเนี่ยไม่ได้แปลว่าจะได้กลับมาเป็นสสได้ทุกคนนะ
ถึงแม้จะเป็นสสเก่า เพราะโดยสถิติสสเก่าเมื่อย้ายพรรคเนี่ย ตกกันเป็นแถวครับ
แล้วไหนมีประเภทที่ไม่ได้เป็นสส แต่คาดว่าจะได้เป็นตัวเต็งอดีตสสเก่าอดีตสสสอบตก
ที่ไหลเข้ามาเนี่ย ไม่มีหลักประกันเลยครับ ว่าจะได้สอสอสักเท่าไหร่
ฉะนั้น ถ้าพลเอกประยุทธ์ จะไปอยู่พรรครวมไทยสร้างชาติ ก็เท่ากับว่าไปอยู่พรรคที่ได้สส ไม่มาก
แล้วเขาเสนอให้เป็นแคนดิเดตนายกเอาล่ะ สมมุติว่าสามารถไปเคาะไปรวมกับพรรคโน้นพรรคนี้ได้
เป็นนายกได้แต่รัฐบาลจะอยู่ไม่ได้นะครับ
เพราะถ้ารัฐบาลเป็นเสียงข้างน้อยอยู่ไม่ได้
ตั้งไปก็คว่ำไอ้ที่จะไปเคาะ
โทษนะเคาะกะลาเรียกมาจากพรรคโน้นพรรคนี้เนี่ย

คราวที่แล้วเนี่ย คนที่จะเป็นรัฐบาลเขารู้อยู่แล้วว่า
ถ้ามาอยู่กับพลเอกประยุทธ์เป็นรัฐบาลแน่เขาก็มา
แต่คราวนี้ตัวแปลมันเยอะ
ฟังอย่างนี้แล้วเนี่ยโอกาสที่

ของพรรครวมไทยสร้างชาติ
แล้วโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี

แล้วพักรวมไทยสร้างชาติเองตอนนี้ก็เป็นพักที่

ที่จริงก็มีปัญหาภายในกันทุกพักพักเกิดใหม่
มีปัญหาภายในเพราะว่า คนที่จะไหลเข้าไปใหม่
เขาก็อยากจะมีบทบาทมีความสำคัญในพัก
บทบาทความสัมพันธ์ในพักนั้นเนี่ยเมื่อเริ่มตั้งก่อตั้งพรรคกันใหม่
คนนั้นเป็นหัวหน้าคนนี้เป็นเลขาคนนั้นเป็นรองหัวหน้าคนนี้เป็นรองเลขา
แต่ว่าพอไปสักพักหนึ่งได้คนที่เหมาะสมกว่าเก๋ากว่า มีชื่อมีเสียงมากกว่า
คนเก่าที่ตั้งเอาไว้ก่อนจะหลีกไหมล่ะครับ
ถ้าไม่หลีกคนไปใหม่เขาก็ไม่ยอม เขาก็ไม่ยอม
แล้วตำแหน่งแห่งหนในพักเนี่ยมันจะนำไปสู่อะไรครับ
มันจะนำไปสู่การจัดลำดับบัญชีรายชื่อของพรรค
คนที่เป็นหัวหน้าเป็นเลขารองหัวหน้ารองเลขา
ก็มีโอกาสที่จะอยู่ในอันดับต้น
คนที่ไม่ใช่กรรมการบริหารพักระดับสำคัญ ก็ต้องอยู่แถวถัดไป
โอกาสที่จะเข้าสภาก็ยิ่งน้อย
ฉะนั้นพอไปอย่างนี้ไปสำรวจดูแล้ว
การจะไหลเข้าไปในพรรครวมไทยสร้างชาติ
สสเก่าจากพรรคพลังประชารัฐ ไหลเข้าไปน้อยครับ
ตัวนายกรัฐมนตรี ท่านคงรู้ปัญหา
หลังจากกลับจากต่างประเทศ
ก่อนไปต่างประเทศอารมณ์ยังดีจ๊ะจ๊ะจ๋าจ๋าอยู่เลยนะครับ
ตอนไปที่บรัสเซนกลับมา
ให้สัมภาษณ์ สื่อเขาบอกว่าพลเอกประยุทธ์คนเดิมกลับมาอีกแล้ว
ก็คืออารมณ์เสีย ก็พระท่านคงรู้ว่าอะไรเกิดขึ้น
อะไรมันจะเป็นยังไง จะกลับไปพรรคพลังประชารัฐ
ก็ดูเหมือนว่าปิดประตูตาย จะเดินหน้าต่อกับพรรครวมไทยสร้างชาติ
ถ้าสสยังเข้าไปอยู่น้อยก็อย่างนี้ ท่านก็หงุดหงิด ท่านก็อารมณ์เสีย
ลองฟังเสียงนายกหน่อยไหมล่ะครับ อ่าลองลองเปิดเสียงนายกหน่อย
ตอนที่กลับมาจากบรัสเซลแล้วแถลงข่าว
ครับที่จริงก็มีบางช่วงบางตอนที่แสดงอาการมากกว่านี้
แต่เอาเถอะ มีคนบอกว่า สิบแปดเสียง

ถึงแม้ว่าพรรครวมไทยสร้างชาติจะได้เสียงมาน้อย
แต่ถ้าชูพลเอกประวิประยุทธ์
แล้วมีสวหนุนแล้วมีพักโน้นพักนี้ตามมา

จะเป็นแกนนำตั้งรัฐบาล

มีคนเปรียบเทียบอย่างนั้นแต่ผมคิดว่าไม่เหมือนครับ

ทำให้สิบแปดเสียงของพรรคกิจสังคม
หนุนส่งให้หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมท

ไม่เหมือนกับพักรวมไทยสร้างชาติ
ที่จะหนุนส่งให้พลเอกประยุทธ์

ในหลังการเลือกตั้งคราวนี้ผมคิดว่าไม่ใช่

เราก็อาจจะรอฟังเสียงดู
ถ้าเห็นท่าไม่ดี เราอาจจะได้ยินเสียงพลเอกประยุทธ์
พูดประโยคเดียวกับที่พลเอกเปรม
ติลสุรานนท์เคยพูด ผมพอแล้ว
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ